นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
ไปพบกับทีมเพื่อนซีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับก้อยและนิกกี้
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อพระแพงประพัชนันท์อังวราวัฒน์นะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
โสดมาจะสามปีแล้วค่ะ
ก็คือจะไว้รีวิวเกี่ยวกับเครื่องสำอาง

หน้าเอฟเฟกต์เป็นแผลเลย ชอบวิ่งค่ะ แทบจะทุกเช้าเลย
ถึงจะดูเป็นคนไม่มีเวลาแต่ก็หาเวลาว่างให้ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพระแพงประพัชนันท์อังวราวัฒน์ค่ะ

พระแพรพระแพร
ชอบคุณตรงนี้ รับแรงมาก
คุณดูเป็นคนเรียบร้อย แล้วได้ยินมาว่าเป็นคนเจ้าระเบียบครับ
ในห้องเนี่ยโทนสีคือก็จะมีแค่สีเทาขาวดำ
หรือบนโต๊ะเครื่องแป้งผู้หญิงคนอื่นเขาก็จะมีแบบ
แป้งวางหรือหวีหรือ อะไรเงี้ยแต่แพงไม่มีเลยอืม
จะเก็บไว้ใต้โต๊ะหมดอย่างพรมแบบกระเถิบมานิดเดียว

อย่างแบบเวลามีโต๊ะขึ้นรอยนิ้วอย่างเงี้ย

หาแฟนยากมากไปกลับไป
เย็นสินิกกี้ โมโหอะไรเขาเนี่ย เขา ไม่
เขามาหาคู่ เขาก็ เปิด มัน เยอะ เกินไง
ไม่ใช่เป็นของธรรมดาของผู้หญิงหลายๆคนแตกต่างกัน
คุณก็แนวนำผู้ชายเขาดี

เพิ่งเจอครั้งแรกแต่จะดังเข้าวงการ

คราวนี้ผู้ชายเข้ามาจีบอะพระแพง

คือถามว่ามีเข้ามาจีบเยอะไหมก็เยอะ
เพราะด้วยก่อนหน้านี้คือแพงแบบอยู่สายนางงามประกวดอะไรมาอย่างนี้ด้วยครับ
แต่ที่พีคสุดเนี่ยคือจะเข้ามาในรูปแบบที่
ขอเลี้ยง เหมือนแบบ ส่งมาเลยแล้วบอกว่า โอ้
เออแบบเดี๋ยวให้เงินเดือนละสองหมื่นเลยนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ใช่ใช่ แปด แปดหมื่น ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรอย่างอื่นเลย
ก็มี แปดหมื่นทำไมทำไมคุณไม่เอาอะ

มันน้อยไป น้อยไปเท่าไหร่อะคุณจะเอาเท่าไหร่

จริงๆ อะ ก็ มีค่ะแต่เราโหแพงเป็นคนที่ประจำ ก็มีทำงานทำงานนะคะ เยอะ เลือกเยอะ ครับ
เวลาก็เลยรู้สึกว่า ถ้า ใครมาจู้จี้มากๆก็คือไปเถอะ รำคาญ น้อย รำคาญ

เอาให้หล่อๆเท่ๆแล้วให้มันตรงๆประเด็นเว้ย
พยายามเตรียมพี่พี่กะ
พี่กะไว้ว่าพี่ top form จัดมาสี่คนนี้แม่ต้องโดนใจ
แต่ฟังเธอพูดแล้วไม่รู้ว่าจะหาถูกใจได้หรือเปล่า

คนสูงชอบคนสูงค่ะ อะสูงก่อน ได้ไหมนี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ยังยังวีลี่นี่ได้ไหม ได้เลยอย่าง พี่ได้ไหม ฮะ พอได้ ไม่แต่เขาตัวสูงมากนะเขายืน ข้างพี่วิลลี่พอๆกันเลยอะ เขาใส่สูงเท่า ไหร่คะ ใส่ส้นสูงสูงร้อยเจ็ดสิบค่ะ สูง มาก โอ้

ผมจะเปิดตัวผู้ชายโสดสี่คนมา

ดูแลเพื่อน ในรอบแรก
นี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก มาดูกัน

สี่แบบสี่สไตล์พร้อมแล้ว

องนี่
พร้อมครับไปตัดคุณหนึ่งออกเลยครับ
I see something so bright like the sky, always guiding me. พร้อมแล้ว
เราแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งให้เขาได้คุยสักนิดหนึ่ง

ครับสวัสดีครับผมชื่อยะนะครับผมอายุยี่สิบสามปี

เป็นคนที่ชอบหมาพันคอกี้

ที่การ์ตูนที่ผมชอบก็คือวันพีช

โหพี่เหมือนกับขนาดนอกใจอะครับ

แต่ผมมีโอกาสให้เขาสามครั้งนะครับ
คุณเป็นเชฟคุณทำอาหารอะไรที่

ถ้าเป็นตอนเช้านะครับผมจะทำ breakfast ให้กิน

อ๋อ American Breakfast ใช่ American Breakfast

ตอนคุณซอยหอมนี่ซอยเร็วไหมฮะ

พีทอายุ ยี่สิบเก้า ครับ เป็นนักเขียนครับ
ซาลาเปายังมีไส้แต่เมื่อไหร่เธอจะมีเรา
สวัสดีครับ พีทครับ เป็นนักเขียนครับ
เรื่องที่ผมเขียนส่วนมากจะเป็นรักโรแมนติกครับ

แล้วก็ชอบทำอะไรหวานๆเหมือนในนิยายเลยครับ
อีกเรื่องก็คือผมชอบวางแผนในชีวิตทุกๆเรื่องเลยครับ
วางแผนล่วงหน้าเอาไว้ว่าวันนี้จะทำอะไรครับ
แต่ถ้าแฟนไม่ชอบวางแผนไม่เป็นไรครับ

อุ้ย โอ้โหนิยายรัก รักเลย

เฮ้ย เอาไปแกว่งเหรอแกว่ง

เหรอ วงเงินเต็ม
เคยให้ให้ให้ของผู้หญิงเยอะสุดคืออะไร

แบรนด์เนม เท่าไหร่ครับ ใช่ใช่ สองหมื่นได้มั้งครับ

คนต่อไปครับหนุ่มโสดคนที่สามแนะนำตัว
ชื่อสามนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักศึกษาครับ
คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ครับ

เวลามีผู้หญิงเข้ามาหาก็จะแลกไลน์อะไรกันไว้
เคยคุยมากสุดกี่คนสี่คนครับ
ผมเป็นคนที่ take care ดูแลแฟนเก่งนะครับ
เอาใจเก่งใส่ใจไปรับไปส่งหาข้าวหาปลาให้กิน
งานบ้านงานเรือนทำได้ทุกอย่างแค่คุณสั่งมา

คุณทำสายหนังอันนี้ครีเอทีฟ

เหมือนกับทำงานด้วยกันได้โดยที่ไม่ทะเลาะเลย
เข้ากันดี โดยสายงานสายงาน เข้ากันดี

เขา ถ้าผมทำไม่อร่อย ขิงเขานะ

เห็นหน้านิ่งๆอาจจะดูธรรมดาแต่ถ้าผมยิ้มขึ้นมาน่ารักนะครับ

พีครับ เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
ผมเป็นคนมีเพื่อนเยอะครับแล้วก็หลากหลายกลุ่มครับ
แต่พูดคุยกันอยู่เป็นประจำก็จะเป็นกลุ่มที่มีอยู่ประมาณ สิบ คนครับผม
อีกเรื่องหนึ่งคือผมเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับ
เวลาเพื่อนหรือใครก็ตามมีปัญหาอะไร
ก็จะชอบติดต่อมาขอคำปรึกษาจากผมครับ
ขนาดแฟนเก่าก็ยังมีทักมาขอคำปรึกษาผมเหมือนกันครับ

ผมรับรองว่าผมสามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้คุณได้ครับ
โปรแกรมเมอร์เนี่ยมันทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
โปรแกรมเมอร์ก็คือเป็นเหมือนนักพัฒนาซอฟต์แวร์
เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของมนุษย์
เช่น มีเอกสารที่ต้องคีย์เข้าไปในคอมพิวเตอร์อะฮะ
ก็สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ถ่ายรูปแล้วก็ให้มันคีย์อัตโนมัติได้เลย
ผมเป็นคนที่ไม่ได้ขวนขวายหาความรักหาคนที่ใช่ครับ
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา แล้วแต่ เจอก็เจอไม่เจอก็ แล้วแต่
เขาเวลาเขาเจอเขาจะคิดลบเพราะปลายเส้นใจเขาวกไปอยู่เนินอังคารเนี่ย

แต่ตำแหน่งนิ้วบอกเขาว่าเป็นคนมีวาสนา

มือขวาคือผู้ชายทั้งหมดในที่เนี้ย

ใกล้เคียงกันมากเช่นในมือขาด

เขาก็กล้าได้กล้าเสียกล้าเสียในอนาคตนะ

ก็ถือว่าเป็นคนมีวาสนาดี
เอาล่ะรอบนี้คุณได้รู้จักดวงชะตาของเขาคร่าวๆ

คุณจะต้องทำให้ผู้ชายสี่คนนี้อกหักหนึ่งคน

สงสารนี้

พีทบอกว่าผมไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลยทำไมไม่ตัดไอ้ยะ เออเพราะว่าความรู้
แพงเป็นคนที่ชอบผู้ชายน้อยอะเพราะตัวเองเป็นคนเยอะอยู่แล้ว
ในทุกๆวัน ดูจะ มาว่ามาแย่งซีนกันใก็เลยตัวเองเราเยอะ
แต่ละวันเกินไปอ่าไอ้ที่เหลืออยู่นี่นิ่งนิ่งใช่ค่ะ
ดูนิ่งๆเห็นไหม มันต้องแล้วแต่เขา ดูซิว่าคุณจะแสดงออก นะ
อะไรบ้าง มีอยู่ในใจไหมยะ ตัดสินใจ ผมมีในใจอยู่แล้วครับ ผมมีในใจ
ผมชอบระยะอ่าผมเชียร์ย่าเลยระยะนี้ต้องอยู่ย่าต้องอยู่อ้าว
แล้วทางนี้ก้อยอะ อะพีอยู่ หนูหนูยังยังพีอยู่นะ
พีอยู่หนูรู้สึกว่าเขาแบบมีอนาคตอ่ะอ๋อแล้วสามอ่ะสาม
สามน่ารัก สามก็น่ารักแต่แต่อยากให้สามโชว์โชว์ของวันนี้
อยากให้เขาโชว์กว่านี้
รอบล้วงลับ รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน
โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
พระแพงครับคุณจะถามใครก่อน ถามคุณสามละกันค่ะ
คุณสามครับเริ่มที่สามก่อนเลยคำถามคือ
แพงเป็นคนที่นอนประมาณสี่ทุ่มแล้วก็เป็นคน ตื่นประมาณหกโมงเช้าเพื่อไปวิ่ง ตื่น
โอ้โหออกกำลังกาย อ๋อ ใช่ใช่เราอยากจะถามเขาว่าเขาแบบนอนกี่โมง ตื่นกี่โมง
คุณสามครับ เฮ้ย คุณลองนึกดู ครั้งแรกที่เขายิงคำถามเขายิงมาที่คุณก่อนนะสาม
และเขาถามเรื่องนอนก่อนเลย ใจต้องมีใจต้องมีสามใจต้องมี เฮ้ย มีใจนะ มีใจมีใจ
เขานอนสี่ทุ่ม หลับก็ประมาณตีสองตีสามครับ โอ้โห อย่างนี้คุณนอนตีสองตีสามตื่นกี่โมงอะ
ไม่เกินเที่ยงครับประมาณเที่ยงกว่า เช้าหนึ่งมึงไม่ได้ แล้วถ้าไม่มี
แล้วถ้าคุณเป็นคู่กับพระแพง แล้วเขาตื่นวิ่งหกโมงเช้า เออเออ
คือถ้าเขาน่ารักขนาดนี้ผมก็ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาครับ

คนต่อไปจะถามอะไรครับป้าแพงครับคนไหน

ว่าแบบเดี๋ยวนี้มันก็ดูแลตัวเองกันแทบจะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะเนาะ
แล้วคือคุณยะเนี่ยแบบได้มีการทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างหรือเปล่า
ศัลยกรรมอะไรมาบ้างหรือเปล่าใช่ค่ะ

มันก็คือจุดเริ่มอะครับตอนสมัยตอนเด็กๆนะครับ
ที่ผมจะชอบผู้หญิงคนนึงอะแล้วแบบผมอะชอบเขาแล้วผมจีบเขาไม่ติดอะ
แล้วมันทำให้ผมฝังใจว่าตัวเองไม่หล่อตัวเองดูไม่ดี
แต่ว่าผมก็เลยแบบเริ่มโตขึ้นเริ่มทำศัลยกรรมตั้งแต่ทำจมูกก่อน
แล้วก็ทำปากแล้วก็ทำคางเพิ่งมาทำได้สองเพิ่งมาทำได้สองเดือนที่แล้วครับ

ก่อนผมเป็นคนที่อ้วนมากน้ำหนักร้อยโลเนี่ยครับ

แล้วก็จริงแล้วคุณมีเขาเป็นไอดอลก็คือ
อ๋อเปล่าครับไม่ใช่ครับความเจ้าชู้ครับ
ความเจ้าชู้ไม่มี จะเป็นคนดี

แต่ถ้าเกิดน้องโตเหมือนพี่นะ
น้องจะเลิกแล้วก็เจอใครที่รักเนี่ยน้องก็จะรักเขา

มาที่คนที่ สุดท้ายคุณพี สุดท้ายพี เออ
อยากจะถามว่าตอนที่มีแฟนเนี่ย
สิ่งที่ประทับใจที่ทำให้แฟนประทับใจอะ

ก่อนที่ตอบถามขอพูดเรื่องการนอนอะเห็นสองสองคนเขาได้ พูดกันหมด อะ

ไอ้นี่ไอ้นี่เขารอรอคำตอบเรื่องนอนเนี่ย

แล้วก็จะตื่นเองประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงอะไรเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลำบากเขาเลยครับ

บอกว่าไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนชีวิตของเขาหรอกครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพระแพงอยากรู้คือ
สิ่งที่คุณทำกับแฟนเก่าคุณอะไรบ้างที่มันประทับใจ

ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความโรแมนเอ่อโรแมนติก

แต่ผมผมจะแสดงออกผ่านการทางการการกระทำมากกว่า
แล้วสิ่งเหล่านี้มันเหมือนมันก็จะกลายเป็นเหมือน
ความโรแมนติกที่เขาจะรู้สึกได้เอง อ่าน้องก้อย

คือคุณพระแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นระเบียบมาก
ก็เลยอยากรู้ว่าแต่ละคนเป็นระเบียบได้สูงสุดแค่ไหน
และอยากให้เขาอะแข่งจัดกระเป๋ากัน

เปรียบเสมือนคุณไปเที่ยวเมืองนอกกับพระแพร

วิธีการคือคุณจะมีของเหมือนเหมือนกัน

มีของที่กองไว้ในชิ้นเท่าๆกัน

จัดครับเพราะว่าคุณนายระเบียบตรงนี้เป็นคนที่ชอบมาก

ยะไม่ได้เลยนะ ยะไม่ได้เลยไอ้ยะ ยะมันพิธี

สี่สิบห้าวิ มาครึ่งทาง

ตอนนี้คุณคุณพี

เก้า แปด เจ็ดหก จับมากับรองเท้าเมียรองเท้าเมียผมเลือกกล้องของคุณครับ
ห้า สี่ สาม

พระแพง ตรวจสอบเลยครับ ค่ะ
คือคุณยะค่อนข้างที่จะไม่คิดในการจัดอะ
สมมติไปเที่ยวจริงๆคือต้องรู้แล้วว่าแบบ โอ้โห

เขาชื่อยะไงเขาก็จะยัดยัดยัดยัดยัดไปก่อน
คือตรงนี้ก็คือเป็นความที่แบบเออมันเกินจำเป็นนะอะไรเงี้ย เขาซื่อไงเขาบอกให้ยัดไง ของย
ทั้งใบมีรองเท้าคู่เดียวอ๋อเปิดซิปตรงนั้น นี่ นี่ คือแบบว่าแพงเห็นคุณสอมคือมีความตั้งใจมากค่ะ
ใช่แล้วก็แบบแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบมองว่าเขาจะเลือกอะไรมาเท่าไหร่

ค่อนข้างที่จะโอเคเลย
มาที่พีเปิดดูครับ

คือจะบอกว่าเขาเป็นคนเลือกตั้งแต่ชิ้นแรกเลยอะ

เขาเลือกเลยว่าอันไหนจำเป็นอะดูว่าคิด ก่อนที่จะทำ อ๋ อ
อันนี้มันจะแสดงให้เห็นถึงบุคลิกจริง ๆ ของแต่ละคน

ไงอันนี้ก็ดีมากอันนี้ก็ดีมากเอา
ตรงนี้ ทั้งหมดมันไม่มีคำตอบหรอกว่าใครยังไงกันบ้าง

เห็นการวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยมันก็ต้องอยู่ในใจ
ใจของพระแพงอยู่แล้ว ว่าคิดอย่างไร ใช่ ใช่ใช่ใช่
พวกคุณแพ็คกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยคำถามหมด
แต่ยังไม่ได้ความในใจลึก
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีแขกรับเชิญพิเศษมา
ที่จะเชิญมาเพื่อยิงคำถามหนึ่งคำถามแรงๆ ครับ
เพื่อให้ผู้ชายทั้งสามคนนี้ตอบมา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแดงพร

เชิญอยู่ตรงกลางเลยครับ

มาถึงตรงนี้เนี่ยจริงๆอยากจะให้ถามหนึ่งคำถาม
ที่ยิงไปเพื่อน้องพระแพงนู่น

เป็นนักข่าวมันก็ต้องใช้สถานการณ์จริง เออ
ขอจำลองสถานการณ์จำลองว่าคุณได้พาพระแพง

แต่เผอิญว่าไปเจอแฟนเก่าคุณ
คุณจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร
คุณให้เริ่มเริ่มที่ใครกับสถานการณ์ เริ่ม

เอาเป็นว่ายะเนี่ยเดินคู่กับพระแพงอยู่

ยะมากับพระ แพง กาแฟ พระแพ

ว่านี่คือแฟนเก่า อีนี่แฟนเก่า ใช่
ต้องซักเลยว่าคิดยังไงอะไรยังไงตรงนั้น

ฮัลโหล
แฟนเก่าเธอป่ะคนเนี้ย ใช่

ฉันไม่ชอบนะที่เธอมาทักมันต่อหน้าฉันแบบนี้
บอกมันไปสิว่าหมดใจกับมันแล้ว
มันก็คือเราจบแล้วคือเราต้องจบกันเลย
กันไม่ได้หรอ อย่ามาทัก

เย็นเย็น เราอยู่ อย่าพูดสิ

ขอโทษนะครับ พระแพงไม่งี่เง่าแบบนี้ค่ะ นี่งี่เง่า นี่งี่เง่า เพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นแบบไม่งี่เง่า ไม่งี่เง่า ครับ งี่เง่า งี่เง่า งี่เง่าไปด้วย เล่นแบบไม่งี่เง่า
หึงหวงกังวลใจ ยะมาทำอะไรอะ ไม่ได้นะใจเย็น เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เจ็บขาไหมคะ

ยะทำไมเขาสวยจังเลยอะ

แล้วทำไม เธอ ทำไมเธอถึงทิ้งคนสวยแบบเขาแล้วมาเลือกขี้เหร่เหมือนฉันน่ะ แต่เราอะ ชอบ
ก็เราอยู่แล้วมีความสุขเราก็ต้องอยู่ไง
เราไม่อยากอยู่เพราะความสวยของเขาหรืออะไร
บอกเขาไปสิว่าอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขอะ

เห็นไหมว่าเขารักฉัน อีนางแบบ

พระแพง พวงสาม

สาม เป็นพระ เลย เชิญ

ผู้หญิงที่นุ่มนิ่มและเป็นเจ้าระเบียบ
ครับป้า เรียกป้า เป็นแฟน

แบบว่าลุงกับป้าอะไรเงี้ย อะ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
เดินมาปุ๊บคุณกำลังพอดรักกันอยู่
เลย เดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะ สาม

สวัสดีแฟนใหม่จ๋าหมอ
ใช่ มองไม่ออกอีกเหรอ
นี่กอดกันยังมองไม่ออกอีกเลยค่ะ

เป็นเพื่อนกันไงก็เราก็เลยมาทัก
เป็นเพื่อนไม่ได้นะถ้าเลิกก็ต้องเลิกเลย

ถ้าเกิดว่าพระแพงไม่พอใจให้พูดอะไร

คุณพีฮะผมให้โอกาสคุณ
คุณเลือกพระแพงคนไหน

นี่ นี่

นี่เพื่อนเราแต่เคยเคยเป็นแฟนเมื่อก่อนแล้วเลิกกันแล้ว

คือจบกันแล้วแล้วเป็นเพื่อนกันแล้ว ตอนนั้นอะจบกันดี แต่ไม่รู้ว่าทำไม
ถึงมาแบบงี่เง่าโวยวายใส่ ไม่จริงเอามือถือไปเช็คได้เลย เมื่อวานยังไลน์ส่งมาเลย แล้วเมื่อวานเธอไลน์มานัดฉันไปเจอที่ห้อง ไม่จริงลิงขี่เสือไม่เชื่อดมตุ่นลิงสิ ไม่จริง เอาเป็นว่าที่เล่นให้ดู

คุณได้เห็นแล้วนะว่าวิธีการตอบของผู้ชายเป็นยังไง

พี่แดง ดีมาก
สถานการณ์ละครแบบนี้พูดตรงๆ
มันต้องมีคนที่มีแฟนเก่าแน่
แล้วไปจ๊ะเอ๋กันในที่ที่คาดหวังไม่ได้
แล้วตอนนั้นแหละครับมันจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริง ใช่

ดูซิว่าพระแพงเนี่ยมีใครอยู่ในใจ

หลังจากนี้ไปจะเหลือแค่สองคน
คนหนึ่งโดนตัดออกให้อกหักไปเลย

ตอนนี้เนี่ยพระแพงเขาปรึกษาเพื่อนเรียบร้อยแล้ว
เขามีอยู่ในใจหนึ่งคนแหละที่ต้องลาไปก่อน

เฮ้ยคือ

ไอ้ โอ้โห

คือแพงรู้สึกว่าแพงไม่อยากมีลูกอะ
เขาดูต้องมาเป็นลูกแพงแน่เลย

เหมือนก๊อปปี้ใจนิกกี้มาเลย

คือเหมือนตรงเนี้ย เหมือนผมตอนเด็กเลย
อย่างนี้เลย ก็อารมณ์ประมาณนี้เลย

มากครับ เอาล่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ
แยะลงไปแล้วเหลือสองคน

รอบดวงสมพงศ์
ลายมือเขาเป็นอย่างไร แล้วมันจะเข้ากับใครได้บ้าง อืม รอบดวงสมพงษ์รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด
และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหน
ที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด

แต่คุณ แต่ถ้าดวงเนี่ยมันต้องรอพระอาทิตย์ขึ้น

เขาเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีป่ะล่ะ

คุยด้วยเหตุและผลนะเขายอม

เขาคู่มิตรกับคนเกิดวันพฤหัส

ตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักขัดแย้ง
ตัวเขาเป็นคนฉลาดเรื่องการขัดแย้ง
ตัวเขาเองชอบเหน็บแนมว่าแดกว่าดัน

ประมาณสักเลยสามสิบไปแล้วเขาจะเจอผู้ชาย

และไอ้เส้นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นอาทิตย์ที่อยู่เนินอังคารสูงเนี่ย

พออายุเขาประมาณห้าสิบเขาจะได้ตำแหน่ง
ตำแหน่งหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน
หรือโชคหรือเลือกเครื่องรางเครื่องยศถาบรรดาศักดิ์
ปกติทำรายการนี้ยังไม่เคยมีใครมีเส้นขนาดนี้

สรุปแล้วพระแพงเกิดวันอาทิตย์

คู่มิตรกับคนเกิดวันพฤหัส

ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนชอบพูดชอบเจรจา
เป็นผู้ชายที่เหน็บแนมว่าแดกว่าดันได้เก่งมาก

เขาต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะไรสักอย่างหนึ่ง

หรืออะไรสักอย่างต่างประเทศดี

แต่ถ้าพูดด้วยเหตุผลด้วยหลักการด้วยเหตุผล

เขาจะยอมกับคนที่มีเหตุผลเท่านั้น

ผู้ชายสองคนนี้ที่โสดอยู่
คนไหนดวงสมพงษ์กับพระแพงที่สุดครับ
พระแพงเนี่ยเกิดวันอาทิตย์

สามเนี่ยดวงสมพงษ์มากที่สุด
หนุ่มโสดที่ดวงสมพงษ์ที่สุดก็คือคุณสาม

ก่อนที่เขาจะขึ้นไปจับมือคุณ
คุณมีโอกาสสุดท้ายในการพูดกับคุณพระแพง

ถึงแม้ดวงเราจะไม่สมพงษ์กันนะ

ผมเชื่อว่าเรามีหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกัน

ได้ดีครับ โอ้โห มันดึงจุด อุ้ย จริงจริงใจจริงจังและจริงใจ จริงจังพูดจริง พูดจากหัวใจพูดจากหัว

ทำทุกอย่างเพื่อคุณ เอ อสายสู้ตาย นี่ สู้ตาย
นี่ เขาได้พูดแล้ว

ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เฮ้ย
มีตั้งแต่แรกแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้คุณประแพงนะครับเลือกจาก
เสียงของหัวใจ แต่แรกเลยคนนี้
ทำไมถึงเลือกพี ถ้ามองตามหลักการ
ความเป็นจริงของแพงนะคะ ก็คือน่าจะมาช่วยเหลืองานกันได้
ช่วยเหลืองานกัน ในเรื่องของเกื้อกูลอะไรอย่างเงี้ย

เอาแบบนี้ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสามด้วยนะครับ อย่างเงี้ย
ขอบคุณมาก ขอบคุณทีมเพื่อนซีด้วยขอบขอบคุณมากครับคุณ แซมครับขอบคุณมากครับครับ
คุณ มากครับ นิกกี้คุณก้อยคุณผู้ชมทางบ้าน ขอบคุณครับ พี่วิลลี่ครับครับ
อยากจะมาในรายการดวงสมพงษ์ของเรา

ทางไทยรัฐทีวีช่องหมายเลข

สวัสดีครับ บ๊ายบาย เบียร์คำพร

ถ้าขับรถมาหลงแบบ สุดฤทธิ์สุดเดช มาก อ๋ อ

สาวโสดของเราออกมาเลย
ชื่อนางสาวณัฐรดาสาทองแก้วนะคะ

ต้องเช็คว่าผู้ชายคนนี้ติดสุราหรือเปล่า

โอเค
ล่าสุดก็คือเปย์มาแล้วก็โดนเท

พบกับหนุ่มโสดทั้งสี่คนได้เลย

อาจจะต้องใช้เงินลงทุนนิดหน่อยครับ ใช้เงินลงทุน

และเส้นผู้หญิงช่วยเหลือต่อไปในอนาคต
ช่วยเยอะไหมฮะ เดือนหนึ่งสี่หมื่นพอไหม

โอเค แฟนของคุณกำลังมีคนอื่นนะคะ

ขึ้นไปตามมาตามตามลงมาตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะรบกวนลูกค้าคนอื่นครับ

แล้วทำไง ทำไม
ทำไมทำไม